คดีน้องชมพู่ ยังตาม อยู่ครับยังตามอยู่ ครับ ใช่ ค่ะ ยังตามอยู่นะคะ
คุณผู้ชมได้ร้องมาก็พาไปดูกันสักหน่อยบรรยากาศนะคะ
จริงก็คล้ายกับทุกวันก็คือที่บ้านลุงพลเนี่ยนะคะ
มีแฟนคลับมาให้กำลังใจ นี่วันนี้ แล้วก็ เก้าสิบห้า วันแล้วนะ เก้าสิบห้า
วันแล้วใช่ค่ะ เก้าสิบห้าวันคดีน้องชมพู่

ก็ยังตามอยู่ครับเพราะว่าคดีนี้ก็ต้องยอมรับว่าอยู่ในความสนใจของผู้คน

กับเรื่องราวของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกอกคนนี้

ไม่รวมกับเรื่องของสภาพการต่างที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่นะ
ซึ่งผมเชื่อว่าคนในบ้านกกอกเองเนี่ยจะเป็นครอบครัวเป็นญาติพี่น้อง
หรือว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง

ใช่ ลุงพลเองก็ยังไม่รู้แล้วค่ะว่าทุกวันนี้ตัวเองยืนอยู่ตรงจุดไหน

วันนี้แฟนคลับส่งป้ายมาให้ไม่ได้ทำเอง
ส่งป้ายมาให้เนี่ยเขียนตัวใหญ่เบอร์เริ่มเลยค่ะ
บ้านลุงพลป้าแตนที่บ้านกกอกอำเภอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร

แล้วก็มีบ้านมีป้ายยินดีต้อนรับอีกอันหนึ่งด้วย

ใช่ค่ะเป็นป้ายไม้ส่งมาให้เอาไว้แขวนเอาไว้ที่บ้านใหม่

ลุงพลก็เลยเอามาแขวนเอาไว้ใช้เวลาไม่นานนะคะ
ติดตั้งตรงซุ้มหน้าบ้านแป๊บเดียวก็ติดเสร็จ
แล้วก็มีแฟนคลับทยอยเดินทางมาให้กำลังใจ
ถ่ายรูปกันอย่างต่อเนื่องเหมือนทุกทุกวันนั่นแหละค่ะ ครับอ่าอันนี้ก็เอามาให้เห็นบรรยากาศ
กัน อันนี้ตรง บ้านลุงพลริมถนนที่บ้านกกอกนะครับ ค่ะ นี่นี่โอ้โหนี่มีโต๊ะเก้าอี้ไว้รอรับแขกขนาดนี้แล้วเหรอคะ โอ้ยคนเขาส่งมาให้เยอะ นี่ฮะ ตัวบ้านข้างในก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าถัดออกไป
สักหน่อยหนึ่งจากบ้านลุงพลเนี่ยนะคุณรัชพร
ถ้ายืนจากบ้านหน้าบ้านแล้วก็หันหน้าเข้าถนนเนี่ย
เลี้ยวขวาจะไปโรงเรียนกกตูม

เลี้ยวซ้ายไปสักประมาณหกเจ็ดร้อยเมตร อ่า
แล้วก็จะมีซอยซอยหนึ่งตรงฝั่งตรงข้าม
ต้องเลี้ยวขวาเป็นซอยเล็กทางลูกรังดินแดง
ปากซอยเนี่ยเป็นบ้านคุณตาชาญกับคุณยายสมควรหลาโพ

ตอนนี้กำลังวาดแผนที่ในหัวตามอยู่เลี้ยวซ้าย
เสร็จแล้วเจอแยกเลี้ยวขวาไปซอยบ้านน้องชมพู่
แล้วก็แถวนั้นเนี่ยจะมีสารหลักบ้านอยู่ของบ้านกกอกนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาชาวบ้านกกอกนะฮะ
เขาก็มาร่วมกันประกอบพิธีทางศาสนากลางหมู่บ้านนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้มีสารหลักบ้านอยู่ของบ้านกกอกนะครับ
สารหลักบ้านก็เหมือนกับหอธรรม เหมือนกับหอพระประจำหมู่บ้าน
ค่ะพระอาจารย์บุญมาเจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอกนะครับ
มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีพระสงฆ์เจ็ดรูป
มาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสุริมงคลของหมู่บ้าน
หลังจากเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญทั้งประเทศมากรณีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
ณขณะนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับน้อง
หายจากบ้านไปเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคม
แล้วก็ไปพบศพอยู่บนภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้านเมื่อสิบสี่พฤษภาคม
วันนี้เก้าสิบห้าวันแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะตำรวจก็ยังไม่ได้สรุปคดี
นี่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็มาร่วมพิธีกับชาวบ้านด้วย
เป็นการทำบุญของหมู่บ้านว่าอย่างนั้นเถอะเป็นการทำบุญการสวดมนต์
แล้วก็การบูชาสารหลักบ้านนะครับพ่อกับแม่น้องชมพู่
คุณตาชาญคุณยายสมควรณเสริมณตายณแตณฝนนี่มากันหมดนะครับ
ลุงพลมานะฮะก็มาช่วงหลังหน่อยนะครับมาร่วมในพิธีด้วย
ลุงพลก็บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะบอกว่าก็คงจะมานั่นแหละนะครับ
ครอบครัวน้องชมพู่ก็ถือว่ามากันครบแล้วครับ
ตั้งแต่วันไปสาบานด้วยกันที่วัดถ้ำภูผาแอกก็เพิ่งมีวันนี้ที่มาอยู่กันครบหมดนะครับ
พิธีสำคัญแบบนี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านกกอกทุกคนบอกว่า
ต้องมา ต้องมาร่วมใจกันสร้างขวัญกำลังใจให้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน
ทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากหมู่บ้าน ก็มีคนจากที่อื่นก็มานะครับ
นั่นตินะฮะยืนยืนอยู่นะติ คนจากที่อื่นใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนจากที่อื่นแต่ไปทำข่าวจนจะเป็นคนที่นั่นอยู่แล้ว

หลังจากที่จัดการงานการที่บ้านอะไรเสร็จก็มาร่วมด้วยนะครับ
มีหมอเอกฝ่ามือพลังจิตท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ
เขาเคยมาหาพ่อกับแม่น้องชมพู่ที่บ้าน
ที่มาดัดกระดูกดัดหลังให้นาริสใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนหมอเอกที่มีเบี้ยแก้

เอาเบี้ยแก้มาให้แล้วก็พูดถึงลุงพลถึงหมอปลาอะไรกันอยู่พักนึง
วันนี้ก็มานะครับนี่ฮะมาร่วมพิธีด้วย
พระสงฆ์ท่านก็สวดพระพุทธมนต์เย็นนะครับมีพิธีตอนเย็นนะครับ
เป็นพระสงฆ์จากวัดถ้ำภูผาแอกนะครับ แล้วก็สำนักสงฆ์ภูหลวงด้วยรวมเจ็ดรูป

ท่านอยู่ที่สำนักสงภูหลวงนี่ก็มา

เสร็จแล้วก็รดน้ำมนต์ให้กับทีมข่าวของเราด้วย
ติกับอัพ ติกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
จิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราก็ขอน้ำมนต์ด้วย
บอกว่าหลวงพ่อผมก็มาอยู่ตั้งนานแล้ว
ขอซะหน่อย อ่าเพื่อความเป็นสิริมงคล ขอด้วยคน ค่ะ
เวลาทำข่าวส่งข่าวมาจะได้ราบรื่น
มีภาพติกับอัพไหม
นี่ฮะนั่นคุณกิรยุทธ์นะอยู่ข้างหลังนั่นผู้สื่อข่าวช่างภาพ

ทุกสำนักแล้วฮะก็มาทำข่าวกันโอ้หลายสื่อ
เมื่อกี้ก็ถูกเคาะหัวไปโป๊กนึง

อันนี้จะได้ขลังหลวงพ่อบอกจะได้ขลัง

ติก็ทำงงง นี่ ติได้หลายโป๊กเหมือนกันนะ

พระอาจารย์บุญมาท่านเจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอกฮะ

เดี๋ยวหลวงพ่อเอาให้คลังกว่านี้
แล้วคุณจิรายุทธ์ก็ช่วยถือ บาดน้ำมนต์เนี่ยฮะ
ท่านก็ไปพรมน้ำมนรดน้ำมนต์ให้กับชาวบ้านบ้านต่างในพื้นที่ด้วย
นะครับ ไอ้ข้างนั้นใช่เจ้าปลาส้มไหมคะน่ะ
ส้มมันก็ไปตลอดนะฮะนี่บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็ปูพื้นใหม่แล้ว
เทปูนเอาไว้เพื่อเตรียมวันพิธีทำบุญครบหนึ่งร้อยวันเสียชีวิตของน้องชมพู่
แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งนะฮะเป็นจุดสุดท้ายที่
หลวงพ่อท่านไปพรมน้ำมนต์นี่ก็เป็นจุดใต้ต้นมะม่วงที่บ้านน้าตาย
เนี่ยฮะก็ไม่ไกลจากบ้านน้องชมพู่หรอกนะครับที่น้องชมพู่มาขุดดินเล่น
บอกพี่สดิ้งเอาไว้เป็นจุดสุดท้ายว่าจะมาขุดดินเล่นตรงนี้
แล้วก็หายตัวไปเลยเมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคม
พิธีเสร็จก็ค่ำพอดีครับท่านผู้ชมครับ
พอพรมน้ำมนต์แล้วก็สวดคาถานกยูงทองด้วยนะครับ
คุณจิรายุทธ์ก็ถามหลวงพ่อว่าเอ๊ะคาถานกยุงทองนี่เป็นยังไงนะฮะ
อาจารย์บุญมาท่านบอกว่าเป็นคาถาพระพุทธเจ้า
สมัยท่านเกิดเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านเกิดเป็นพญานกยูง
มีสีเหมือนทองรูปร่างสวยงามจะใช้คาถานี้สวดเวลาออกไปไหน
เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะเนี่ยก็เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็มีมาตั้งนานแล้วนี่หลวงพ่อท่านบอกนะครับ
พรมน้ำมนต์เสร็จจุดใต้ต้นมะม่วงบ้านน้าตาย
ก็ถือว่าเสร็จพิธีแล้วครับก็กลับมาที่จุดที่เป็นพิธี
เพื่อสวดกรวดน้ำให้พรชาวบ้าน ก่อนที่พระอาจารย์บุญมา
จะบอกให้ชาวบ้านนำทรายที่มาร่วมพิธีมาหวานล้อมมาหวานรอบบ้านเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
นี่ฮะแล้วทุกคนก็ไปหยิบกรวดหินดินทรายที่ชาวบ้านเขาจะนำมาจากบ้านตัวเองนะครับ
แล้วก็เอามาร่วมพิธีในวันนี้นะฮะแล้วก็จะไปโรยให้รอบบ้านตัวเองนะครับ
นี่เป็นพิธีดั้งเดิมของชาวบ้านกกอกเลยนะครับทุกผู้ชมครับในพื้นที่ที่เรามาให้ชมกันนะครับ
พิธีช่วงเย็นเสร็จเมื่อช่วงค่ำ
ชาวบ้านเนี่ยเขาจะพร้อมใจกันมาทำพิธีบูชาสารหลักบ้าน
ที่เปรียบเป็นเหมือนหอธรรมหอพระของหมู่บ้าน
แต่ละบ้านจะเอากรวดหินดินทรายที่มีเนี่ยมาร่วมในพิธีด้วยมาวางเอาไว้
เพื่อให้พระท่านเจริญคาถาให้แล้วก็จะเอาไปหวานล้อมรอบบ้านตัวเอง
นี่เป็นสิ่งที่จะเป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านกกอกนะฮะ
ถามว่าทำไมเอ๊ะเราทำไม เราถึงให้ท่านดูภาพบรรยากาศนี้
เพราะนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านกกอก เขาได้มาร่วมมือร่วมใจมาร่วม กันทำบุญ
หลังจากเกิดเหตุการณ์น้องชมพู่มาเก้าสิบห้าวันนะครับ
อาจารย์บุญมาท่านก็นำชาวบ้านไปหวานทรายเดินหวานไปทางบ้านน้องชมพู่ด้วยนะครับ
แล้วก็ช่วงที่ไปหว่านทรายเนี่ย ชาวบ้านนี่เขาจะบอกกันเลยนะว่าห้ามพูดห้ามคุยอะไรกันทั้งสิ้นนะครับ
เพราะว่าเขาอยากให้มีสมาธิที่สุด
แล้วถ้าหวานทรายนะ ไปโดนสังกษีบ้านไหนนะหลังคาบ้านไหนนะ
ชาวบ้านเขาบอกถ้ายิ่งเสียงดังยิ่งดีอ๋อเหรอคะเหมือนกับความเชื่อ
คือถ้าเสียงดังแบบทรายหล่นไปกระทบหลังคาบ้านสังกษีบ้านเนี่ย
มันเหมือนกับสิ่งชั่วร้ายเนี่ยมันจะไปอะไรอย่างนี้

อาจจะเป็นลักษณะความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาก็ทำพิธีแบบนี้กันมานาน
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็นำทรายที่เข้าไปร่วมพิธีนะครับ
หวานที่บ้านตัวเองด้วยนะครับหวานตั้งแต่สารหลักบ้านไปถึงบ้านตัวเองเลยครับ
เพราะว่าความจริงไม่ไกลกันมากนะครับระหว่างสารหลักบ้านมาที่บ้านของพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ย
แล้วก็หวานเรื่อยไปถึงจุดบ้านน้าตายนะครับ

เป็นประเพณีความเชื่อท้องถิ่นของชาวอีสานด้วยนะครับ

จะทำกันอยู่แล้วนะครับในช่วงบุญเดือน๖
เรียกว่าบุญเบิกบ้านหรือว่าบุญกลางบ้าน
แต่บ้านกกอกทำบุญนี้
ก็มาทำตอนนี้เพราะว่าตอนที่เป็นช่วงเดือนหกอะ
ช่วงนั้นมันมีเหตุการณ์คดีพอดีไง
แล้วก็มีเรื่องการค้นหาหลักฐานการสแกนพื้นที่
การตรวจสอบการสอบถามข้อมูล
ก็เลยไม่ได้ทำบุญประจำหมู่บ้านกัน

เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้ไม่ได้บ้าง
ก็มานี่แหละฮะวันนี้แหละครับได้ทำบุญกันสักทีหนึ่ง
ช่วงเย็นวันนี้เป็นการสวดพระพุทธมนตร์ที่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมีพิธีทำบุญตักบาทตอนเจ็ดโมงเช้านะครับ
ที่จุดสารหลักบ้านนี่แหละครับก็จะเสร็จครบสมบูรณ์ของการทำบุญเบิกบ้าน
บุญกลางบ้านในครั้งนี้นะครับ

ก่อนจะแยกย้ายกันเดี๋ยวมาตักบาทกันพรุ่งนี้

ขอไปดูน้ำมนต์หน่อย

ที่หลวงพ่อดันทำพิธีเนี่ย อ๋อเนี่ยเหรอคะ
ขอไปดูว่าพร่องไปไหม อืม

ท่านตักไปแล้วก็ไปพรมน้ำมนต์ให้ตามบ้านต่าง ค่ะ ดูแต่น้ำนะคุณรัชพร ค่ะ
ดิฉันก็ดูแต่น้ำนี่แหละค่ะ อย่างอื่นดิฉันเห็นเป็นสิงสาราสัตว์เต็มไปหมดเลย
ทีนี้ก็หลายคนเขาก็สังเกตปฏิกิริยากันนะคะไหนชาวบ้านเขามารวมตัวกันอยู่
แน่นอนแหละจุดที่เป็นเป้าก็คือหนึ่งฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่แล้วก็ฝั่งลุงพลป้าแตนใช่ไหมคะ
วันนี้มาทำบุญกันเนี่ยมีลุงพลมาคนเดียวที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเมื่อสักครู่
ลุงพลเดินมาคนเดียวนะคะป้าแตนเนี่ยไม่ได้มาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเพิ่งสร้างเสร็จ
เลยน่าจะต้องมีจัดจัดแจ้งบ้านจัดคงจัดของอะไร
ก็เลยส่งลุงพลมาคนเดียว
ทีนี้จังหวะที่เดินมาถึงที่งานเนี่ยค่ะ
พ่อแม่น้องชมพู่เขานั่งอยู่แถวที่สอง
ลุงพลก็เดินผ่านพ่อแม่น้องชมพู่มาแล้วก็มานั่งที่แถวหน้า
ชาวบ้านเขาก็มองว่าเขาก็ไม่ได้มีการพูดคุย

ซึ่งส่วนพิธี ดินทรายก้อนกรวดที่ปกติชาวบ้านเขาจะเตรียมมาเองจากบ้าน

ก็ลุงพลบอกลุงพลไม่ได้เอามาไม่ได้เตรียมมา

ลุงพลก็เดินผ่านมาแล้วก็เดินอ้อมมานั่งแถวแรกเนี่ยนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องดินทรายที่ไม่ได้เตรียมมาเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้
ได้มาจากพระที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ไปทำบุญมาแล้ว
แล้วก็เอาดินทรายชุดนั้นเนี่ยไปหวานรอบบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็เหมือนกับว่าถือว่าทำบุญบ้านไปแล้วรอบหนึ่ง

เพราะวันวันที่ไปอุบลผมก็ได้นำทรายมาจาก พระเรียบร้อยแล้ว

แต่วันนี้ก็คือเรามามา ก็มาร่วมทำบุญ
เป็นเป็นงานบุญบ้าน การทำศาลหลักบ้านใหม่ครับก็มาเข้าร่วมพิธี ทำเสร็จแล้วเป็นยังไงครับผม ก็ดีครับชาวบ้านก็สามัคคีกันดีครับ เมื่อกี้เดินมาเห็นดูเขินเขินงงงๆเป็นยังไงครับ ก็ไม่รู้จะนั่ง

ไหนเห็นที่นั่งมันเต็มแต่เห็นที่ว่างอยู่ตรงนู้นก็เลยเดินมาทางนู้น ครับ
ก็ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยไม่ได้ทักทาย
ก็มีคุยกับป้าดอนคุยลุงคล้ายที่นั่งข้าง
อืมก็บอกว่าได้ทรายได้อะไรจากวัดที่อุบลมาแล้ว

ทีนี้ก็มีกระแสข่าวพูดมาเยอะว่าแบบ
ตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมาตั้งแต่ลุงพลมีแฟนคลับเนี่ย
ลุงพลเปลี่ยนไปนะ มีกระแสนี้พูดขึ้นมา
แล้วก็เลยไปถามลุงพลว่าเออมีคนเขาพูดมาประมาณเนี้ย
ลุงพลคิดเห็นยังไงรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปหรือเปล่า
หรือยังไงแบบไหนครับลุงพลแกก็บอกว่า
ผมก็ยังเป็นลุงพลคนเดิมนั่นแหละไม่ได้เปลี่ยนไปไหนหรอก
แค่มีแฟนคลับมาให้กำลังใจเพราะเห็นใจที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ในคดีน้องชมพู่ครับทีมข่าวเราก็ถามเพิ่มเติมนะคะว่า
แล้วนี่ลุงพลได้กลับไปทำงานเหมือนเดิมหรือยัง
เพราะว่าเอาจริงเท่าที่เราติดตามข่าวกันมา
นำเสนอกันมาก็ยังไม่ค่อยเห็นว่าลุงพลจะไปกรีดยาง
ว่าไปทำงานรับจ้างเหมือนเดิมเลยนะคะ
ลุงพลแกก็บอกว่ายังไม่ได้ไปค่ะ

เพราะว่าอยากจะรอให้เรื่องคดีน้องชมพู่มันจบ

แล้วลุงพลก็ต้องอยู่รอต้อนรับคนที่มาให้กำลังใจด้วย
อีกเรื่องสำคัญที่ทำให้ลุงพลรู้สึกว่ายังยังไม่คิดจะกลับไปทำงานก็เป็นเพราะว่า
การที่เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่เนี่ย
ถ้าหากยังไปทำงานตามปกติ
ลุงพลรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนตราบาปในใจอะค่ะ

ทีมข่าวเราก็ถามต่อนะคะว่าอะตอนนี้ลุงพลมีแฟนคลับเยอะเลย
มีแฟนคลับลุงพลมีเอฟซีมีทีมลุงพลอย่างนี้
จนกระทั่งคนที่มีความคิดเห็นที่ต่างจากลุงพลเนี่ย
ก็มักจะถูกแฟนคลับลุงพลเข้าไปถล่มในโลกโซเชียลบ่อย

ลุงพลก็บอกว่าเอออันนี้มันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะ

ลุงพลไม่มีสิทธิ์ไปห้ามใครหรอก

ว่าให้ใช้สติในการเสพสื่อด้วยค่ะ

เพียงแต่ว่ามีคนมาให้กำลังใจเยอะ

ด้วยความที่ลุงก็มีแฟนคลับนะครับผม
อย่างว่าใครจะไปตรงมาแตะอะไรแบบนี้ก็จะโดนทัวร์ลงทัวร์ลงตรงนี้เราเรายังไงครับผม
ก็เหมือนเดิมผมไม่ค่อยได้ดูโทรศัพท์
ฝากบอกอะไรแฟนคงแฟนคลับเราไหมครับคนที่ติดตามเราชื่นชอบเราอะไรแบบนี้ ก็
จริงโซเชียลมันก็มีทั้งดีมันมีทั้งดีและดีและไม่ดี

ว่าการสื่อการแชร์อะไรพวกนี้สิ่งไหนมันควรไม่ควร

ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชม
ยังจำได้ฮะหมอเอกฝ่ามือพลังจิต
ที่เคยมาที่บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยวันนี้เขาก็มานะ
มาร่วมพิธีทำบุญของหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าวันพรุ่งนี้หลังจากที่มีพิธีทำบุญเสร็จเรียบร้อยนะ
ตักบกตักบาทเลยตอนเช้าเรียบร้อย อยากจะถามชาวบ้านกกอกหน่อยว่าอยากให้เขาทำพิธีสักอย่างหนึ่งไหม
พิธีอะไรคะ เขาอยากทำพิธีสาบแช่งคนร้ายที่ทำร้ายน้องชมพู่
เป็นพิธีนี้แต่เขาบอกเขาต้องถามชาวบ้านกอกก่อน
ว่าชาวบ้านยินยอมจะให้ทำหรือเปล่าเนาะ ถูกต้อง
เราก็ไปถามผู้ใหญ่บ้านกอกนะครับผู้ใหญ่นิ่มเงินนาม
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่เห็นด้วยนะฮะ หากหมอเอกจะมาทำพิธีสาบแช่งคนร้าย
เพราะตามจารีสประเพณีชาวภูไทยเนี่ยเขาไม่เคยทำกัน
แล้วก็เชื่อว่าชาวบ้านคนอื่นก็คงไม่เห็นด้วยเหมือนกับผู้ใหญ่นี่แหละ
แต่ถ้าหมอเอกจะทำเนี่ย ก็ทำได้นะ
แต่ยังไงก็ขอร้องกันแล้วว่าไปทำที่อื่นเถอะ

ไม่ว่าจะเป็นสารหลักบ้านหรือว่าวัดถ้ำผาแอก

แต่แกจะไปทำที่อื่นก็แล้วแต่แก

ถ้าแกมาด้วยใจจริงแกก็ไม่น่าจะทำ
พิธีสาปแช่งคนร้ายเนี่ย
ปกติชาวบ้านชาวภูไทยเราไม่เคยมีใช่ไหมคะ ไม่เคยมีครับ

ถ้านอกหมู่บ้านมันก็ไม่เกี่ยวถ้าแกไปทำที่ไหนก็ได้
ก็ไม่เกี่ยวในเขตบริเวณหมู่บ้าน
ขณะที่คุณยายอุ่นอวนวังนะครับคุณยายอุ่นอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะฮะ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

ชาวบ้านในความเคารพนับถือมากเนี่ยฮะคุณพัชรวรินก็ไปถามนะครับ
คุณยายบอกว่าตั้งแต่บรรพบรุษมาเนี่ย
คนในหมู่บ้านทำพิธีที่ไม่เป็นมงคลนะ
คือเหมือนสอนแต่เรื่องที่มันเป็นบุญเป็นกุศลน่ะ
ก็ยายโตมาที่เนี่ยจนอายุเจ็ดสิบเนี่ยยาย
ยายบอกกับคุณพัชรวรินเนี่ยน้องกั้งของเราเนี่ย
คุณยายบอกว่ากั้งเงยยายไม่เคยทำนะพิธีพวกนี้
พิธีสาบแช่งพิธีอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ
มีแต่พิธีทำบุญสืบทอดกันมาเนี่ยมีแต่พิธีดี
กรวดน้ำสาบแช่งอะไรพวกนี้

ถ้าจะทำเนี่ยอยากให้ทำแต่สิ่งดี

คุณยายบอกว่าก็ถือว่าบ้านกกอกเนี่ย
ชาวบ้านทุกคนก็บอบช้ำมามากพอแล้ว

เห็นว่าบ่ให้ทำเพราะว่าเป็นการทำบุญนี่เฮาบ่แม่นละเป็นการสาปแช่งให้คนอื่นล่ะนะเกิดเรื่องเกิดราวกันก็บ่ได้สาปแช่งบ่ได้
ญาติน้ำญาติพี่สั่งได้บ่ได้สบนพระบาลน้ำได้

แล้วจบไปเลยยายอุ่นนี่กะ แม่ก็เว้า คิดว่าถ้าเราเป็น อันละทราบแสงที่สั่งนะ มันบ่ได้เออเป็นสิ่งที่บ่ดี เออเฮาละทราบแสงอัน คนหลายคนที่สั่งกันเนาะ

บ้านกับคนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านเขาบอกเขาไม่เห็นด้วย

จากบ้านลุงพลแล้วนะคะบ้านพ่อแม่น้องชมพู่ก็มีคนแวะเวียนมาให้กำลังใจเหมือนกันนะคะ
ยิ่งช่วงนี้ใกล้จะครบหนึ่งร้อยวันที่น้องชมพู่เสียชีวิตแล้วเนี่ย
ชาวบ้านหลายคนก็เดินทางมา
อยากจะเอาเงินมาร่วมสมทบทุนในการทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวันด้วยนะคะ
หนึ่งในนั้นก็มีหมอเอกนี่แหละค่ะ
หมอเอกไม่ได้มาพร้อมกับพิธีสาบแช่งและมือเปล่านะคะ
เอาเงินมาด้วยนะคะสองหมื่นสองพันบาท
จะมอบให้พ่อแม่น้องชมพู่สร้างห้องน้ำหลังใหม่
ห้องน้ำเก่าที่มันผูกพังแล้วก็ไม่ค่อยปลอดภัยค่ะ

หมอเอกยืนยันเลยบอกว่าเงินก้อนนี้เนี่ยนะ
หมอเอกไม่ได้ไปเปิดรับบริจาคไม่ได้ไปเรียรัยจากใครมา
เป็นเงินส่วนตัวที่ตั้งใจเตรียมมาให้พ่อแม่น้องชมพู่
คราวที่แล้วที่มาแล้วก็เอ่ยปากบอกพ่อแม่น้องชมพู่เอาไว้

จากนี้ก็มีคนไทยในออสเตรเลียนะคะ
ฝากเงินทำบุญหนึ่งร้อยวันมากับหมอเอกด้วย
เพราะว่าแม่น้องชมพู่เนี่ยก็ไม่ได้อยากที่จะให้เลขบัญชีกับใคร

นะคะพ่อแม่น้องชมพู่ไม่เคยมีการประกาศรับบริจาค

หมอเอกเองเคยบอกว่าจะโอนค่าสร้างห้องน้ำมาให้แม่น้องชมพู่
แม่น้องชมพู่ก็ไม่ยอมส่งเลขบัญชีให้
เพราะกลัวว่าจะถูกตั้งประเด็นสงสัย
ก็เลยเนี่ยค่ะเอาเงินสดมามอบให้เลยก็แล้วกัน
พ่อแม่น้องชมพู่ก็ขอบคุณหมอเอกนะคะที่มาช่วยเหลือสร้างห้องน้ำหลังใหม่ให้
แล้วก็ขอบคุณประชาชนทุกคนที่ให้กำลังใจครอบครัวด้วย
แม่น้องชมพู่ก็บอกว่าดีใจที่อย่างน้อยเนี่ยมีคนเข้าใจแม่บ้าง
อยากให้ขอบคุณอาจารย์ค่ะกับทีมแฟนคลับของแม่ด้วยนะ
ที่ยังเห็นใจแล้วก็ถึงจะเป็นส่วนน้อยแต่เราก็ภูมิใจทุกวัน
ว่ามีคนที่อยู่ข้างเราอยู่ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ
ที่ทำให้คนอื่นมองเราในแง่ดีขึ้น แม่ก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าเราไม่มีการเปิดรับบริจาค ค่ะ
แม่ไม่ได้เปิดรับบริจาคค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เพิ่มนิดหนึ่ง
แม้กระทั่งอาจารย์จะเอาเงินค่าห้องน้ำเนี่ย โอนให้แม่เขาขอเบอร์บัญชีเขา

อาจารย์จะให้เขาสั่งวัสดุสั่งอะไรมาก่อน

ตั้งแต่หลายวันแล้วสี่ห้าวันแล้ว

แต่ทีนี้ว่านี่แหละคือสิ่งที่มันทำมันเกิด

หมอเอกมาเที่ยวนี้มีส่วนร่วมหลายอย่างเลยนะคะมีบทบาทเยอะเหมือนกันนะ ครับ
ตั้งใจมาร่วมทำบุญสารหลักบ้านชาวกกอกด้วยเหมือนกันนะคะแม้จะเป็นคนนอกพื้นที่
ก่อนหน้านี้มีการโอนเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานบุญอีกสองหมื่นบาทแล้วด้วยค่ะ
หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะนี่ดิฉันนั่งอ่านคอมเมนต์อยู่หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะหมอเอกก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนนอกพื้นที่ที่อยากจะมาเกาะกระแสที่นี่หรือเปล่า

หมอเอกบอกว่าไม่มีเลยนะไม่ได้ตั้งใจจะเกาะกระแสน้องชมพู่หรือเอาหน้าอะไรเลย
ถ้าจะเอาหน้าก็ต้องเอาทีมงานเอาตะกล้องมาถ่ายวีดีโอแล้วสิเหมือนกับใครที่มาบ้านกกอกก่อนหน้านี้
อันนี้ดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะหมอเอกพูดก็มีการพาดพิงอะนะคะ
หมอเอกบอกว่าผมก็มีทีมงานเหมือนกันนะ

แต่ผมไม่พามาเพราะผมตั้งใจมาทำบุญ

เรามาทำให้ชาวบ้านเขารู้สึกว่าสบายใจ
ก็มีนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่เป็นสายปฏิบัติด้วยกัน

ก็จะมาทำน้ำมนต์ทำอะไรให้แต่ละคนให้มีสิริมงคล

อาจารย์ไม่ได้ทำรายการของอาจารย์
อาจารย์ก็ออกรายการทีวีอะไรมาเกือบทุกช่อง
คนรู้จักอาจารย์เยอะแยะมากมาย
ไม่จำเป็นต้องมานั่งหากินกับตรงนี้หรอกครับ
ถ้ามาอาจารย์เอาทีมถ่ายของอาจารย์มาทั้งหมดแล้ว
น้องเห็นไหมล่ะมีกล้องมีอะไรสักอันไหมล่ะ
มอบเงินช่วยแม่น้องชมพู่อาจารย์ต้องมานั่งถ่ายรูปเก็บไปไหม
ไปโพสต์ไหมไม่เอาอาจารย์ไม่หากินแบบนี้
คือมาด้วยใจมาใจครับ
ค่ะ อะ ส่วนที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะทำบุญกลางบ้าน
แล้วอยากจะทำพิธีสาบแช่งคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
หมอเอกบอกว่าเปลี่ยนใจแล้วนะคะตอนแรกตั้งใจมาทำแหละแต่ว่าช่วงที่ขับรถมาจากกรุงเทพเนี่ย คิดได้ค่ะ
คิดได้ว่าเออเราควรจะทำพิธีที่เป็นสิริมงคลให้กับชาวบ้านมากกว่า
ที่ไม่ทำนี่ไม่ใช่เพราะว่าชาวบ้านไม่เห็นด้วยนะคะไม่ใช่เพราะว่าไปถามชาวบ้านแล้วชาวบ้านไม่ให้ทำนะ
เขาคิดได้เองว่าอยากทำสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้ชาวบ้านมากกว่า
เป็นความตั้งใจของหมอเอเองว่าไม่ทำแล้วดีกว่าพิธีสาบแช่งเนี่ย
มารู้สึกว่าเออไม่เป็นไรใครทำอะไรเดี๋ยวมันก็ตอบสนองของมันเอง
ฉะนั้นเราเอาสิริมงคลให้ชาวบ้านดีกว่าไม่อยากให้ชาวบ้านต้องมาเครียดอีก
ฉะนั้นคือทำให้ยุติแล้วก็ทุกคนใช้ชีวิตปกติ
ใครมีหนี้มีสินอะไรก็ไปทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง
อ่าทุกคนเขาก็ทำนี่ก็พ่อแม่ขนาดสูญเสีย
ก็ยังต้องทำทำงานของตัวเองนะไม่ต้องมานั่งรออะไร
แต่นั่นคืออยากให้ทุกคน เบรก อย่าอะไรมากมาย
เชียร์ได้ ชื่นชมอะไรกันได้
แต่อย่ามารบกวนกันก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตปกติ
อาจารย์มาพินาเองว่ามันไม่ไม่อยากทำ
พอทำแล้วก็เดี๋ยวก็ไม่สบายใจ
จากนั้นก็คือเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์มาทำคุณสงคุณสัย

จังหวัดไหนนอกจากทำบุญแล้ว

เริ่มจากอุบลราชธานีพรุ่งนี้เลย

แล้วก็จะทำให้เป็นเยี่ยงเป็นอย่างเลยว่า
คนที่เข้ามาด่าคนอื่นจนทำให้เขาเสียหายเนี่ย
จะต้องได้รับโทษทางกฎหมายด้วยค่ะ
เราก็รอฟังตำรวจกันต่อไปนะครับ